แต่ที่จะพาไปต่อไปเนี่ยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
คุณผู้ชมพาไปหาของกินเด็ดอร่อยที่ตลาดย่านบางตานดีกว่าจ้า

ไปดูจ้านี่คือไก่ย่างบางตานนะคะ
ไก่ย่างบางตานที่ชื่อดังโด่งดังของบ้านโป่งราชบุรีเขาเลย
ดูสีสิคุณสีเหลืองดูกรอบเนอะ
แล้วก็หมักด้วยกระเทียมพริกไทยและขมิ้น
ที่เห็นเหลืองนี่คือหมักขมิ้นนะคะ
หนีบด้วยไม้สามงามที่ถูกย่างอยู่ในเตาอบแบบนี้นี่
หนังไก่ที่ย่างเนี่ยจะเหลืองกรอบแล้วก็หอมเครื่องเทศแล้วก็ชำมาก

นายอภิเดชจันหอมอายุสี่สิบปีค่ะ
ผู้สืบทอดสูตรไก่ย่างบางตานมาจากรุ่นคุณแม่เนี่ยนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
นายเม้งเพียวแทร่เตียวเป็นชาวจีนนะ
ได้อบพยพย้ายถิ่นฐานมาแต่งงานกับคนในหมู่บ้านบางตาน
แล้วก็ทำไก่ย่างแบบสูตรชาวจีนไหหลำออกมาขายตามหมู่บ้าน
แล้วก็สถานีรถไฟด้วยนะคะ
คือพอมีอายุมากขึ้นมากขึ้นเขาก็กลัวว่าสูตรไก่ย่างของเขาเนี่ยจะหายสาบศูนย์ไป
ก็เลยได้มีการบอกสูตรวิธีการทำเอาไว้ให้กับชาวบ้าน
เพื่อที่จะได้มีอาชีพทำมาหากินกันต่อ
จนกระทั่งมีการทำออกมาขายกันอย่างแพร่หลายเลย
แล้วสำหรับเอกลักษณ์ของไก่ย่างบางตานแบบดั้งเดิมนะคะ
ก็คือ เขาจะเริ่มด้วยการแล่ชิ้นส่วนต่าง
แล้วก็มัดด้วยเส้นผักตบชาวาแห้ง
หมักด้วยกระเทียมพริกไทยและขมิ้นนี่ที่เตรียมเอาไว้แบบนี้

รสชาติของไก่ย่างก็จะแบบเค็มนำหวานนิดหน่อยนะคะ
แล้วก็จะย่างด้วยไอน้ำผสมกับลมร้อน
ใช้ระยะเวลาในการย่างเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น
ราคาก็ไม่แพงเลยมีตั้งแต่ยี่สิบห้าบาทไปจนถึงหกสิบบาทแล้ว
แต่สัดส่วนของไก่เนาะ แล้วก็เปิดขายผ่านออนไลน์ส่งตรงถึงบ้านด้วยนะคะ จ้ะ
ใครอยากจะไปอยากจะซื้อสามารถติดต่อสอบถามกันไปได้เลย
ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สาม สอง แปด สอง สี่ เก้า เก้า ห้า หรือ